ถือว่าเป็นห้องเรียนเล็กๆที่ตอนนี้ขยายโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ฟังกันอย่างเรียนรู้ค่ะไม่จำเป็นต้องไปเจ็บเอง
อันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะว่าหัวใจของน้องจะบาดเจ็บขนาดไหนนะเนี่ย
วันนี้เช่นกันค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยในความรักห้าปีหลัง
จากการที่เป็นคนที่นั่งฟังปัญหาความรักมาเยอะๆๆๆๆนะคะ
เรื่องการนอกใจเป็นปัญหาอันดับต้นๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร
เช่น รู้สึกว่าทำผิดพร้อมกัน แปลว่าสิ่งนั้นไม่น่าผิด
บางคนถึงขั้นมีตรรกะการใช้วิธีคิดแบบนี้เลยว่าใครๆเขาก็เป็นนะนอกใจอะ
อ้าว ถ้าคิดว่านอกใจเป็นเรื่องธรรมดา การเสียน้ำตาเป็นเรื่องปกตินะคะ
หรือแม้แต่ก็ไม่ถือค่ะ เขามีคนของเขา เรามีคนของเรา
แต่ก็รู้สึกดีต่อกันนี่คะ เราก็สามารถรักกันโดยที่ไม่กระทบกระเทือนคนที่เป็นเจ้าของเรา
บางคนคิดแบบนี้จริงๆ ซึ่งเชื่อเถอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่ม
และคิดว่าไม่เป็นไรสุดท้ายเรื่องใหญ่กำลังจะตามมา
ลองเปลี่ยนวิธีคิดหรือลองใช้ตรรกะนี้ลองดูนะคะลองดูก็ได้นะ
มีเจ้าของแล้วไม่ยุ่งบ้างก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดว่า เอ้าเหรอ ก็ไม่ได้ยุ่งกับแฟนเธอนี่นา
ยุ่งกับเธอคนเดียว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดได้แบบนี้ ชีวิตจะวุ่นวายมาก
คนเรารักกันความซื่อสัตย์ให้กันไม่ยากค่ะ หรือถ้ามีใครก็ตามทีที่ไม่ซื่อสัตย์กับคนของเขา
และบอกว่ารักเรามากๆรักเรามากๆช่วยถามเขาด้วยนะคะ รักมากแค่ไหนเชียว
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะ หนูเป็นคนหนึ่งที่ติดตามฟังพี่อ้อย และก็รายการนี้มาสักพักแล้วนะคะ
วันนี้หนูมีเรื่องมาขอคำปรึกษาค่ะ น้องชื่อหน่อย อายุ ยี่สิบเก้า ปี ทำงานเป็นข้าราชการในจังหวัดแห่งหนึ่งแถบภาคอีสาน
ตัวหน่อยเองมีแฟนที่คบกันมาหลายปี และมีแพลนจะแต่งงานกันภายในปีนี้
แต่ว่าตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้วว่าหน่อยควรจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ดีไหมหรือจะให้โอกาสกับเขาอีกทีดีหรือเปล่า
ความคิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ แฟนหน่อยได้มีโอกาสไปดูงานต่างประเทศหนึ่งเดือน
ลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วแฟนหน่อยเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับหน่อยแต่เขาทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
อันนี้ก็จะมีรักทางไกลด้วยนะคะเรามีโอกาสเจอกันในช่วงวันหยุดเทศกาลบ้างหรือเวลาที่หน่อยต้องไปราชการที่กรุงเทพบ้าง
แต่ติดต่อคุยกันตลอดนะคะไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตเลยก่อนหน้านี้จนเขาต้องไปดูงานต่างประเทศนี่แหละ
ผ่านไปสักสองอาทิตย์ ในระหว่างที่เขาไปต่างประเทศ หน่อยเริ่มเห็นอะไรแปลกๆผ่าน เฟซบุ๊ก ของเขา
เห็นมีคนคนหนึ่งค่ะ โพสต์รูปสถานที่ต่างๆ ที่ไปพร้อมกับแคปชั่นแปลกๆ อืม พร้อมกับการแท็กเข้ามาที่แฟนของหน่อยค่ะ
วันหนึ่งเขาโพสต์แล้วก็แท็กเยอะมาก บอกตรงๆนะคะ เริ่มระแวงในความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน
จนวันที่สามหน่อยเห็นรูปที่เขาแท็กหากันก็เลยลองโทรหาแฟนถามเขาตรงๆว่าคนนี้ใคร
ทำไมอยู่ด้วยกันตลอดเลย เขาก็บอกว่าเป็นน้องที่ไปดูงานด้วยกัน วันนั้นเราทะเลาะกันหนักมากค่ะ
หลังจากนั้นหน่อยก็ไม่ได้เห็นแท็กอะไรในโพสต์อีก ผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง เห็นโพสต์อีกครั้งค่ะ
คราวนี้ทำให้จิตหลุดไปเลย เห็นภาพที่เขาโพสต์คือภาพนาฬิกาของแฟนหน่อยที่หน่อยเป็นคนซื้อให้เป็นของขวัญ
วางอยู่บนที่นอนคู่กับนาฬิกาอีกเรือนที่เป็นของผู้หญิง โอ้โห อันนี้ประกาศตัวเองชัดเจนนะ
น้องหน่อยโทรหาเขาแล้วเขาก็ไม่รับค่ะเสียใจจังเลยค่ะพี่อ้อยคะ
วันนั้นเราไม่เป็นอันทำงานเลย จนกลับมาบ้าน หน่อยพยายามติดต่อเขาอีก แต่เขาก็ไม่ตอบกลับหาหน่อยเหมือนเดิม
คืนนั้นนอนร้องไห้ทั้งคืนจนเช้าเขาติดต่อกลับมา ก็เลยถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาผิดไปแล้วเขาขอโอกาสอีกครั้ง
หน่อยช็อกมากกับคำตอบของเขา หน่อยไม่รู้จะตอบอะไรกับเขาในตอนนั้น รู้สึกตัวชาไปหมด
หน่อยจำไม่ได้เลยค่ะว่าวันนั้นเขาพูดอะไรบ้าง หลังจากวันนั้นเขาก็กลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็มาหาหน่อยที่บ้านทันทีมาขอโอกาสและสัญญาว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
เขาพยายามง้อจนในที่สุดหน่อยยอมให้โอกาสเขาค่ะพี่อ้อยคะ
และเราตกลงกันว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครั้งหน่อยจะเลิกกับเขาทันที
เขาก็สัญญากับหน่อยค่ะแล้วเขาก็กลับไปทำงาน
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นบอกตามตรงนะคะ หน่อยยังคงระแวงอยู่ตลอดเลย
พี่อ้อยคะหน่อยผิดไหมที่ยังระแวงอยู่แบบนี้หรือว่าหน่อยควรจัดการและทำยังไงดีคะ
รบกวนพี่อ้อยช่วยแนะนำให้หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สิ่งที่น้องหน่อยเกิดความรู้สึกแบบนี้จะบอกว่ามันคือเรื่องปกติค่ะ
คนที่โดนทำลายความไว้วางใจไม่มีเหลือแบบนี้เนี่ยจะให้กลับไปเชื่อเหมือนเดิมมันยากนะคะ
พอถึงวัยหนึ่งนะเราจะเรียนรู้ว่านอกใจไม่ใช่เรื่องพลาดค่ะ
มันคือความประมาทที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร แค่สนุกนิดๆหน่อยๆ
ก็เลยยอมเอาความสนุกน้อยนิดแบบที่เอาความทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลก
เพราะเขาคิดเอาแต่ใจตัวเองว่าผู้หญิงอีกคนก็น่าจะเล่นๆเช่นเดียวกัน
รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน แต่วันนี้ คงเห็นแล้วนะคะ
สิ่งที่เธอทำคือการประกาศว่าสามีเธออยู่กับฉันนะ
การถ่ายภาพนาฬิกาวางคู่กันแหมเจตนาชัดจะตายน้อง
การใช้ภาพที่ดูเหมือนจะคลุมเครือแล้วก็แท็กหาแฟนเราอยู่ตลอด
เหมือนเขาอยากประกาศว่าโลกใบนี้

มีฉันอีกคนฉันอยู่ตรงนี้
ฉันกำลังใช้เวลากับสามีของเธออยู่
และแปลกดีนะคะ บางทีผู้ชายทำเป็นดูไม่ออก
พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าดูไม่ออกจริงๆหรือไม่คิดจะดู ว่าผู้
หญิงคนนั้นต้องการจะบอกอะไร ความเชื่อใจที่มันพังไปอะค่ะ
น้องหน่อยไม่รู้ว่านานแค่ไหนถึงจะเรียกคืนนะ ความรักอาจจะค
คล้ายๆเดิมค่ะแต่ที่เพิ่มเติมคือความระแวงและความระแวงนี้
แหละที่น่ากลัวที่สุดเลย ทั้งเขาและเราค่ะ คนที่ต้องรักไป
ระแวงไปมันก็เหมือนกอดเขาแต่ต้องทนแบบกอดคมมีดที่มัน
งอกออกมาจากตัวเขาอะแล้วก็ทิ่มแทงตัวเราด้วย อบอุ่นไปบาด
เจ็บไป สุขไป ทรมานไป ตัวเขาเองค่ะ ถ้าความผิดทั้งหมดมัน
กัดกินใจเขา ยิ่งเห็นเราระแวง เขายิ่งรู้สึกว่าเหมือนเรา
กำลังตอกย้ำเขาอยู่ไปตอกย้ำซ้ำเติมแผลของเขาให้ยัง
คงเจ็บอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมคะว่าอันนี้ฝากไปยังหลายๆ
คนนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มมีภาวะเสี่ยงจะนอกใจ เอาตัวเอง
จากจุดเกิดเหตุก่อน ไม่อย่างนั้นถ้ามันเกิดความผิดพลาด
ขึ้น มันบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ ทั้งคนทำผิด ทั้งคนให้อภัยจะ
บอกว่าห้ามระแวงค่ะ ไม่ได้หรอก แค่ลองปรับความระแวงนะน้อง
หน่อยนะปรับความระแวงแล้วแสดงออกอีกแบบ เรื่องแบบเนี้ยมัน
มีสองทางค่ะเวลาแฟนนอกใจหนึ่งจะเดินต่อหรือพอแล้ว แต่ถ้า
เลือกจะเดินต่อความระแวงที่มีนี่คือเรื่องปกติค่ะแค่ต้อง
บอกตัวเองไปเลยว่าเฮ้ยก็ในเมื่อจะให้อภัยอะเสี่ยงเป็น
เสี่ยงกันนะคะและน้องบอกเขาแล้วไงคะว่าถ้าเจออีกครั้งน้อง
เลิกแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะเดินหน้าจงเดินหน้าดู
เขาอีกสักตั้ง และถ้าความรักนี้ต้องพัง ฉันจะน่ารักระยะ
สุดท้ายให้เธอเห็นค่ะ ขอบคุณเขาที่ยังกลับมาเป็นแฟนที่ดี
ถ้ามีอะไรก่อนหน้านี้ที่ฉันอาจจะละเลย หรือทำอะไรก็ตามทีที่ทำให้เธอต้องดึงคนอื่นมาแทรกกลาง
เธอบอกฉันนะฉันจะปรับปรุงให้สองมือเราจับกันแน่นขึ้น
จริงๆพี่รู้นะคะว่ามันยากนะหน่อยแต่ตอนนี้น้องต้องทำแบบนั้นไปก่อน
ไม่มีอะไรก็ตามที่จะทำอย่างอื่นได้ไง เลือกให้อภัย ใจระแวง แต่ระแวงต้องปรับความระแวงนั้นให้เป็นทางบวก
ขอบคุณนะที่ยังกลับมาเป็นแฟนที่ดี ขอบคุณนะที่เราเลือกกัน
ต่างคนต่างจะให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นและเราเดินหน้าต่อไปด้วยกันนะ
หลายๆครั้งค่ะพี่อ้อยมักจะพูดเสมอว่าอย่าโทษมือที่สามถ้าสองมือเราจับกันไม่แน่นพอ
แต่ถ้าน้องมั่นใจว่าเรารักกันใส่ใจกันอย่างดี ก็ต้องดูนะคะว่าเขาดีพอกับหัวใจดีๆของเราหรือเปล่า
เพราะทำดีแค่ไหนไม่มีใครดีพอสำหรับคนไม่รู้จักพอ แต่ขอให้ทำให้เต็มที่ก่อน
พยายามถึงที่สุดก่อนสื่อสารกันตลอด
บอกเขาเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาทำมันสร้างแผลขนาดใหญ่ในใจเราขนาดไหน
การให้อภัยใช้พลังเยอะมากนะ
ขอให้เข้าใจนะเธอว่าในบางวันความระแวงอาจทำงานหนักบ้าง
เราต้องช่วยกันทำเวลาต่อจากนี้ให้เป็นวันเวลาที่ดีๆแล้วกัน
อย่างน้อยจะได้แทนที่ความรู้สึกพังๆที่เกิดจากการโดนหักหลังจากคนที่เรารักที่สุดและไว้ใจที่สุด
หวังว่าจะเข้าใจนะนะคะ ออกตัวเลย เธอบางวันฉันอาจจะไม่น่ารักนะ
บางวันฉันงี่เง่านะ เพราะแผลที่เธอทำเอาไว้มันเจ็บจริงๆ
และตอนนี้เรากำลังทำให้ทุกอย่างดีที่สุดนะคะ
บางคนไม่เลือกแบบหน่อยแต่เลือกจบเลยตัดสินใจจบ
เรารักกัน ฉันไม่เคยแม้แต่จะนอกลู่นอกทาง เพราะรู้ว่าถ้าฉันทำ
คนที่ฉันรักจะทรมานใจแค่ไหน ฉันเลยไม่ทำ
แต่แปลกที่เธอทำ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าการนอกใจของเธอจะทำให้ฉันเสียใจเป็นบ้า

และคนที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เขาไม่ใช่แค่โกรธนะคะ
แต่เขาไม่ชอบตัวเองตอนระแวง สุขก็สุขไม่สุด ทุกข์ก็ทุกข์แบบหน่วงๆ
เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกเจ็บแต่จบดีกว่าที่จะเจ็บไม่รู้จบก็แล้วแต่
หลายคนก็เลือกทางนี้ ไม่รู้ว่าเลือกทางไหนจะถูกหรือจะผิด แล้วแต่จริตของแต่ละคนนะคะ
ตอนนี้เรื่องแต่งงานนะน้องหน่อย วางไว้ก่อนเลยค่ะ
ใช้เวลาดูใจของเขาและเยียวยาบาดแผลของเรา
อย่างน้อยเวลาน่าจะช่วยให้เราเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เธอบอกว่าคือความผิดพลาด
เธอผิดพลาดจริงๆหรือที่สุดแล้วเธอพยายามแก้ตัวพูดอะไรไปก็ได้
ให้เรากลับมาให้ได้คล้ายๆเดิมเท่านั้นหรือเปล่า
นอกใจใครก็ทำเป็นค่ะ แต่ที่เราไม่ทำเพราะไม่อยากเห็นคนที่เรารักเสียใจเพราะเรา
และแผลจากการนอกใจมันไม่ได้หายง่ายนะคะ
บางคนเนี่ยจำทั้งชีวิตนะ คนเรารักกันมาก ความซื่อสัตย์ให้กันไม่ยากค่ะ
พี่ขอย้ำประโยคนี้ถามตัวเองดีๆเพราะแผลนี้เนี่ย
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สร้างขึ้นมันจะทำร้ายทั้งคนที่นอกใจ
และคนที่ให้อภัย เราพร้อมจะเสี่ยงขนาดนั้นหรือเปล่านะคะอะ
ลองดูค่ะ รู้ว่าปัญหานอกใจวันนี้มันเยอะแยะมากมาย
แต่ก็ต้องดูว่าเราพยายามพาตัวเองไปอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือเปล่า
นอกใจคล้ายติดยาค่ะ ตอนเริ่มต้นคิดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก นิดเดียว
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งคำว่าไม่เป็นไร เรื่องใหญ่กำลังจะตามมา
หรือฝากบอกไปยังอีกข้างหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
เวลาที่เราเห็นเขามีเจ้าของแล้ว และเราก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรนะ สนุกสนุก
คนทุกคนทุกข์ได้และเจ็บเป็นไม่เว้นแม้แต่เราค่ะ
เราแค่สนุกสนุกแต่อยู่บนความทุกข์ของคนอื่น
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสนุกของเราทำร้ายใครต่อใคร
วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาทำร้ายใจเราเองค่ะ
ขอให้ทุกคนลองเดินหน้าด้วยความถูกต้องก่อน
ความถูกต้องจะปกป้องเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามออกนอกลู่นอกทาง
ถามตัวเองนะคะพร้อมจะเสี่ยงขนาดนั้นหรือยัง
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย
เจอกันรอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร